ไผ่แขกที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าฮอตฮิตเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงมีศิลปินตลกหญิงคนนี้ไปด้วยจ้า
นี่คือ พี่เห็ดเพาะค่ะพี่เห็ดเพาะเชิญยิ้มนั่นเอง
นี่นะคะคือหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันดีนะ
มาครั้งนี้มาเต็มค่ะ
ที่บอกว่ามาเต็มเพราะว่านำข้าวสารสิบถุงมาถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
หลังจากที่ประสบปัญหาจากการแบบว่าไม่มีงงไม่มีงานในช่วงโควิดนะคะ
งานถูกยกเลิกไปไม่มีใครจ้างเลยนะ
บอกตอนนั้นเดือดร้อนหนักมาก
จนกระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีโอกาสมาไหว้ขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้มีงานแสดงเข้ามาเถิด
ปรากฏว่าผ่านไป สามถึงสี่ วันค่ะมีคนติดต่องานเธอเข้ามา
ซึ่งคุณเห็ดเพาะเนี่ยเขาเคยไปขอพรเอาไว้ว่า
ถ้ามีงานแสดงเข้ามาเธอจะนำข้าวสารมาถวาย
วันนี้ก็เลยเหมือนมาแก้บนนะคะมาตามที่เคยได้พูดเอาไว้กระซิบบอกเอาไว้
คุณเห็ดเพาะตัวจริงแกหน้าตาอย่างนี้นะตาแกปกตินะ
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าตาแกเหล่เข้าหากันหรือเปล่ามันเป็นการแสดง

ค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะนักแสดงคือก็ได้รับผลกระทบเยอะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้
แล้วคุณค่ะนอกจากที่เขามาแก้บนอีกเนี่ยเราก็จะพาไปดูบรรยากาศทั่วไป
ที่วัดไผ่แขกหรือว่าวัดอุทุมพระรารามแห่งนี้เพราะว่าช่วงเนี้ย
ก็คนเยอะเหมือนกันคือจริงวัดนี้เขาเป็นวัดดังอยู่แล้วคนเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็หลายคนอยากจะมาขอพรเนี่ยเพื่อความสบายใจโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้
เหมือนพี่เห็ดเพาะก็มีนะคะโดยเฉพาะบริเวณตรงนี้ศาลาพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนี่ก็ฮอตมาก
เพราะว่านอกจากว่ามาขอความสบายใจแล้วขอมาดูกันบ้างดีกว่าบริเวณนี้เลยค่ะ
อ่างน้ำมนต์จ้ะ บางคนดูแล้วไม่พอขอถ่ายรูปเก็บกลับบ้านไปด้วยเพื่อความสบายใจนี่ อา ครับ
ส่งไลน์หาคนนั้นคนนี้ก็ได้มีไลน์ดิฉันหรือยังส่งบอกด้วยนะคะ
ก็หวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนั่นแหละเนาะ
แล้วนอกจากนี้ที่วัดก็ยังมีรูปหล่อไอ้จ้อยสิทธิ์วัดไผ่แขกเป็นกุมารหน้าหล่อ
กุมารหน้าหล่อที่ชาวบ้านเขาจะมาขอโชคขอลาบกันนะคะ
ก็จะนำขนมเอ่ยของเล่นเอยต่างนี้มาแก้บน
พร้อมกับมีการจุดทูบตัวเลขขอพรอะไรแบบนี้
แบบอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ใช้แบบนี้ละกัน
ขณะที่แผงลอตเตอรี่ที่วัดไผ่แขกค่ะคุณผู้ชม
แผงลอตเตอรี่หน้าวัด ไม่น้อยหน้านะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ชาวบ้านเขาไปดูอ่างน้ำมนต์
เพื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้าง
แล้วเดี๋ยวบ่ายวันนี้มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเศรษฐี

ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ

ใช่ค่ะวัดนี้ก็เป็นวัดดังที่เราเล่าให้ฟังอยู่บ่อยนะคะ